ก็ชั่วโมงนึงก็ถึง ก็เท่ากับว่าพรุ่งนี้พอคุยกับสสเสร็จแล้วจะขอมติที่ประชุมร่วมเลยไหมคะ ก็ก็เราดู ก็เราดูอาจจะเป็นไปได้ลองฟังดูก่อนเพราะว่ากรรมการบริหาร standby พร้อมหมดเดี๋ยวเสร็จแล้วนี่ครบแล้ว ยังยังยังยังไม่ถึงกับลงมติแต่ว่าเพียงแต่ว่าทุกคน ถ้าพรรคเรียกประชุมก็ทุกคนพร้อมที่จะมาประชุมได้ไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องผ่อนรถยังไม่อะไรเครื่องมา ไม่ทันเพราะทุกคนมาหมดแล้ว เขามาลงมติว่าจะร่วม ด้วย อ๋ออ๋อก็ต้องรอรอนัดเวลาแล้วนะ

นั้นต้องรอพรุ่งนี้ รออีกวันเดียว นะครับ ค่ะ แสดงว่า ข่าว ว่าจะไปแถลงข่าวร่วมกัน ชัดเจน แน่นอน อันนี้ยังไม่ทราบก็ต้องฟังกันก่อน ครับเขาก็กินเขาก็นั่งนั่น ลองดูลองคุยลองอะไร
แต่ผมคิดว่าอย่างไรก็ต้อง คงรอฟังพรุ่งนี้ครับผมคิดว่า น่าจะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ